สภาพอากาศในโซมาเลียก็ต้องกลับมานึกถึงสภาพอากาศในบ้านเรานะฮะ
ก็เลยเชิญคุณคุปตนันมานั่งโต๊ะอยู่กับเราด้วย

โซมาเลียถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่เขาประสบปัญหาแบบนี้มานานแล้ว

ข้อเสียของจุดที่อยู่ตรงนั้นอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของกระแสลมกระแสน้ำ
ปกติเนี่ยนะครับเวลาสมมุติกระแสน้ำเนี่ย
เขาพัดไปตรงไหนตรงนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์
อย่างบ้านเราถือว่าเป็นพื้นที่ที่โชคดี
เพราะว่ามีกระแสน้ำพัดเข้ามาทั้งสองทิศทาง
ทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันพัดเข้ามาบ้านเราแบบนี้
จึงสามารถที่จะปลูกพืชผลต่างได้อุดมสมบูรณ์
แต่บ้านเขาเนี่ยน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือปกติเวลากระแสน้ำเนี่ย
เขาพัดเขาจะพัดจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก
สมมุติว่าอย่างบ้านเราเปรียบเทียบจากบ้านเราก็คือ
พัดจากบริเวณฝั่งอ่าว ไทยเนี่ย เข้ามานะ ฮะ อ่าว ไทย อืม

กระแสน้ำก็ต้องพัดจากฝั่งไทยไปฝั่งอเมริกาใต้

ซึ่งเป็นลมมรสุมที่พัดจากทะเลมหาสมุทรอินเดีย
เข้าหาประเทศอินเดียนึกออกไหมฮะ

ทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางทันที
วกกลับมาเข้าสู่ประเทศไทยเหมือนเดิม
จึงทำให้ประเทศแถวโอมานแถวอารับ
แถวอเมริกาฝั่งนี้ก็เลยเจอกับแห้งแรง
ปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีที่ต้องเจอกับเรื่องของอากาศร้อน
เจอเรื่องของฝนที่ตกน้อยเนี่ยนะครับมากที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพัน ครับ
ก็คือปีนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี
จุดตรงนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่าอยู่ติดกับทะเลเลยนะครับ
แถวนี้ก็จะเป็นทะเลทรายเป็นอะไรสักส่วนใหญ่
แม้ว่าจะติดทะเลก็ตามนะก็ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม ถูกต้อง
ครับบ้าน เมืองเราเนี่ยสมบูรณ์สุดแล้วแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องมีการบริหารจัดการหน่อยนะครับ ครับ
เพราะว่าเราเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับเรื่องของอากาศเนี่ยนะครับก็มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เรื่องของการบริหารจัดการน้ำหลังจากนี้เป็นต้นไปคงจะต้องเฝ้าตระเตรียมกันหน่อย
ตอนนี้เมื่อวานนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วนะครับเมืองไทยของเราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้
ถอดเสื้อออกก่อนนะ ร้อน ยัง
จริงเข้ามาตั้งแต่วันที่สามแล้วนะครับแต่ว่าตั้งแต่วันที่สามเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็ดูกระแสลมว่าเอ๊ะมันมีการพัดอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า
พอเขาบอกว่าเอ๊ะมันพัดสม่ำเสมอแล้วเป็นกระแสลมฤดูร้อนแล้วเขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่า อะร้อนแล้ว
อันนี้ก็ประกาศให้ชื่นใจไปเลยแล้วกันว่าเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว
ไม่ใช่ห่วงสภาพอากาศอย่างเดียวห่วงเรื่องภัยแรง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวไปดูระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ภาพแรกเนี่ยนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับไปดูกันนะครับ
เป็นภาพถ่ายกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมในเมืองไทยของเรา
เช้าวันนี้เนี่ยนะครับตลอดทั้งวันกลุ่มก้อนเมฆยังคงบางตาแดด

จะสังเกตว่าตอนบนจนถึงตอนกลางเมฆแทบไม่มีเลยนะครับ

เมื่อวานนี้อุณหภูมิในบริเวณตอนกลางประเทศไทยกรุงเทพมหานคร
ไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าองศาเซลเซียส

ฤดูร้อนปีนี้กรมอุตุบอกว่าน่าจะอยู่ที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศานะครับ

จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับอุณหภูมิดิ่งไปอยู่ที่
พุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส

ตอนกลางสุพรรณบุรี

อายุทยานี่ร้อนจัดเลยนะครับ

สิ่งที่ต้องระวังแล้วก็มีการประกาศเตือนมาติดติด

ฤดูร้อนก็คือนี่ครับเตือนเรื่องของ

ความ ร้อนนี่ ก็มี ความร้อนพอมา เอา ปุ๊บมาปั๊บ
แล้วเขาก็ต้องมีพายุมา แบบนี้ด้วย ถูกต้องนะครับอ่าเจ็ดถึงเก้า

แล้วก็ภาคตะวันออก๘เก้าก็คือภาคกลาง
แล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง

ต้องระวังกันบ้างอันนี้คือการคำนวณจาก

คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเจอฝนฟ้าขนอง

เต็มจอเลยนะครับจะได้เห็นจังหวัดชัดเจน

ระหว่างในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยนะครับ

ช่วงค่ำวันนี้แถวชายภูมินี่นะครับ
ขอนแก่นเนี่ยร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเอ้ยอุบลใกล้บ้านคุณสุภัสรา

โทรไปบอกคุณแม่หน่อย อีสานอาจจะเจอเยอะหน่อยเพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่อ่าเนี่ย
จะเป็นพรุ่งนี้ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ

หลังจากนั้นช่วงวันพุธช่วงบ่ายก็จะเป็นภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับพื้นที่ที่แสดงเหล่านี้

เพราะว่ามีทั้งลมแรงบางจุดถ้าหากวันสองวันนี้ร้อนจัด
มีโอกาสเกิดลูกเห็บด้วยต้องระวังด้วย
อันนี้ในไทยของเรานะครับปิดท้ายวันนี้
เมื่อวานนี้พาไปดูน้ำตกที่มีไฟกลางน้ำตก
วันนี้พาไปดูน้ำตกเหมือนกัน
เป็นน้ำตกที่เขาชื่อว่าเป็นน้ำตกเพลิง
เพลิง เมื่อวานก็มีเพลิงนะ

เป็น เพลิงที่ โหม กระหน่ำอ่าเพลิงไหนใหญ่กว่า กัน

น้ำตกนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
อเมริกาเหนือนะครับเป็นน้ำตกเพลิง
มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำตกหางม้านะครับ
เป็นน้ำตกที่มีความงดงามหาชมได้ยาก
ปีนึงชมได้ครั้งเดียวเท่านั้น

แล้ว และนี่คุณก็เลยเอาภาพครั้งเดียวในนั้นมาให้เราดู โอ้สวย ใช่นะครับ
ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองอาทิตย์นะครับ
เกิดจากการที่เห็นเป็นสีส้มไม่ได้เป็นลาวาไม่ได้เป็นไฟนะครับ
เป็นการสะท้อนของแสงที่ดวงอาทิตย์เขาทำมุมพอดิบพอดีเหมือน

คือเรื่องของเรื่องหลายคนมองเป็นลาวาหรือเปล่า
น่ากลัวเป็นไฟหรือเปล่าจริงเป็นน้ำนี่แหละ
แต่ว่าพระอาทิตย์ สะท้อนแสงสวยจัง
ก็เป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เอามาต้อนรับเช้าวันอังคารแบบนี้ ดี
ฤดูร้อน คุณหาภาพอะไรแปลกคลิปแปลก
เรื่องสภาพอากาศมาให้ดูบ่อยนะ หรือไม่บางทีก็เปิดห้องทดลองตรงนี้ ได้ได้ได้
หรือว่าคุณผู้ชมส่งคำถามกันเข้ามาได้หรือว่าแนะนำ
อยากให้อธิบายในเรื่องของอะไรก็ได้
รีวิวอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวการใช้ครีมกันแดด
อ้าวไม่ อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่ร้อนแบบนี้ ใช้ครีมกันแดดยังไงถึงจะถูกต้องถูกวิธี อ่าเพราะว่า
ดิฉันจดไว้แล้วดิฉันจดไว้แล้วว่าร้อนแบบนี้
ก่อนจะออกจากบ้านหนึ่งพกร่มสองสเปรย์น้ำแร่
ถ้าร้อนมากก็อาจจะมีอาการฉีดกระดาษซับมัน

นี่จดจริงเธอจดจริง

เดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวไปดูต่างประเทศสภาพอากาศเป็นอย่างไร